ซาซิมิที่แบบสดอร่อยเนื้อหวานฉ่ำสุดๆเลยค่ะ นี่บอกคุณผู้ชมว่ามาร้าน
นี้แล้วแล้วก็คุณจะได้อิ่มอร่อยกับเมนูซีฟู้ดและบรรยากาศดี
ตัวใหญ่ใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม ร้านนี้ตั้งอยู่ที่หาดนพรัตน์ธาราตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ก็เป็นร้านอาหารทะเลชื่อดังแหละ ทั้งคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ยกโป้งให้เลยบอกอร่อยเลิศจริง
ร้านนี้มีเจ้าของคือคุณเฉลิมศักดิ์ชมพูพงศ์หรือเฮียแชมป์อายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ถูกต้องเขาคือมีประสบการณ์มานานกว่า สามสิบ ปีนะ เมื่อ หก เดือนก่อนเนี่ยเฮียแชมป์กลับมาที่ไทย ครับ
ก็มาเที่ยวที่กระบี่ก็เห็นว่าเออกระบี่เนี่ยมีของดีเยอะนะแต่ว่ามันยังขาดเมนูที่ทำจากกุ้งมังกรอยู่เยอะเลย
เฮียก็เลยปิ้งไอเดียมาเปิดร้านที่มีชื่อว่าร้านกุ้งมังกรนี่แหละเห็นไหมบอกเลยว่าชื่อร้านก็ดึงดูดลูกค้าแล้วอะ
เน้นขายอาหารทะเลสดๆและที่สำคัญคือเน้นกุ้งมังกร มีให้เลือกมากมายหลากหลายอย่างนะคะ โอ้
โดยทางร้านจะเลือกใช้กุ้งมังกรเจ็ดสีมาทำค่ะ
และแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านเลยนะคะว่าให้มาทาน
เลือดกุ้ง แล้วก็เสิร์ฟแบบนี้เออว่ากันว่ามันเป็นยาโดบช่วยเสริมกำลังให้ท่านชายได้ปึงปังนี่นี่นี่
คือหลายๆร้านเป็นอย่างนี้คุณชิสาเวลาไปสั่ง กุ้งมังกรซาซิมิ เขาจะเอาเลือดกุ้งมังกรเนี่ยใส่แก้วมาให้ดื่มด้วย
สดเลยมันยัง อ้าว นะก็ต้องเข้าใจธรรมชาตินะคุณผู้ชมเนาะ ต้องหวาน
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูน่าสนใจนะคะใครอยากจะทานซาซิมิก็สั่งได้เลยค่ะเขาก็จะทำให้เราสดๆแบบนี้ นะคะ เออ
นอกจากนี้ทางร้านยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดอย่างชาบูปลาเก๋า นำปลาเก๋าสดๆทั้งตัวมาหั่นทำเป็นเมนูชาบูชุดใหญ่ที่ทานกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ เออ
เรียกว่าใครที่ชอบอาหารทะเลสดๆนี่มาร้านนี้ไม่ผิดหวัง และแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆตลอดข่าวมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยค่ะ ครับ
วัสดีค่ะแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกคน วันนี้ร้านกุ้งมังกรของเรามีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าว เพียงแค่คุณบอกว่าคุณรู้จักร้านกุ้งมังกรของเราจากการรับชมรายการตลอดข่าวในวันนี้ รับไปเลยโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะคะ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณ ไป แล้ว ต้องไป แล้ว มากัน เยอะๆมากัน เยอะๆนะคุณ ชนะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึงฟังให้ดี สามสิบเอ็ดธันวาคม อืมจ้า อืม
อยากจะให้ไปทานของอร่อยกันนะคะก็ขอบคุณทางร้านกุ้งมังกรที่จัดโปรดีๆให้กับเราด้วยจ้า โอ้ย
เห็นอย่างนี้อยากจะมุ่งหน้าไปกระบี่เลยเนอะ
มีโอกาส หากุ้งมังกรล็อบสเตอร์ต้องสดมากแน่เลยนะคะ